อดีตภรรยาเขาตอนนี้เป็นสาวหล่อไปแล้วนะคะ

แต่ว่าอิสระเสรีนะคะต่างคนต่างมีแฟนได้
ไม่ห่วงจ้ะพี่เอยินดีนะแต่
กว่าจะสนิทชิดเชื้อกับแฟนสาวหล่ออีกคนไม่มีปัญหา no problem
ถ้าเขามีความสุขถ้าเขามีเพื่อนที่ดี
ความก้าวหน้าเราก็ยินดีด้วยมากๆเลยครับก็ดูดูอยู่ครับ เขารู้ เขารู้เขาเขาก็ดูดูอยู่

แต่ว่าเราก็ไม่ดีพอนะ
เราไม่ค่อยมีเวลา
นี่นะคะเออไม่เป็นไรนะความสัมพันธ์แบบนี้
แต่ว่าอยู่ด้วยกันแบบ ดีอยู่กันได้ หลาย รูปแบบกันเนาะ